รายการสุดร้อนแรงในไทยรัฐทีวีของเราก็คือรายการข่าวใส่ไข่เผลอแป๊บเดียว
เดินทางเข้าสู่ปีที่สองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะงานนี้พิธีกรฝีปากกล้าของเรา
เป็นคู่จิ้นในรายการพี่หนุ่มกัญชัยและพี่มดดำ รายการร้อนแรงหรือพิธีกรร้อนแรง
นั่นแหละดิฉันว่าน่าจะเป็นตัวพิธีกรนี่แหละค่ะร้อนแรงเหลือเกินนะคะ
สร้างกระแสได้ไม่เว้นแต่ละวันอะสองปีผ่านไปนะคะงานนี้พี่หนุ่มกรรชัยและพี่มดดำ
ชาพาเขาออกมาคอนเฟิร์มเลยว่าปีต่อไปจะหนักจะเต็มอย่างแน่นอนค่ะ
ผ่านไปแป๊บเดียวเนาะยังรู้สึกว่าสองปีแล้วข่าวใส่ไข่เร็วสุด
เราก็งงนะว่าข่าวใส่ไข่ก็เป็นจุดเริ่มต้นของข่าวหลายข่าวเหมือนกันเนาะ
เพราะฉะนั้นเราก็มาดูกันแล้วกันว่าข่าวมันจะเด็ดเผ็ดมันแค่ไหน
เรื่องอะไรก็ตามแต่ที่อยู่ในกระแสมดดำก็จะมาพูดหมดถูกไหมฮะ
เหมือนแบบเรื่องเจ้านงเจ้านายก็เมาส์ได้หมดไม่เป็นไร
ก็ไม่รู้ก็ถ้าสมมุติเอาจริงก็เล่าได้ทุกคนแล้วมุติคนใกล้ตัวไม่เล่ามันก็หมาเหมือนกันนะเนาะ